ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมหกโมงครึ่งแล้ว
ข่าวในเบรกนี้น่าสนใจหลายเรื่องนะครับ
เรื่องของลอตเตอรี่อลละวนอนละเวงก็ยังต้องหาคำตอบกันอยู่นะครับ
แล้วก็เรื่องของค้าประเวณีก็มีให้ติดตามกัน
เรื่องของการค้าประเวณีล่าสุดนะคะตำรวจไปช่วยนะคะ
เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทำงานอยู่ในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดเชียงใหม่ไว้ได้ ซึ่งเด็กนะคะถูกล่อลวงไปค้าประเวณี
ดูวินาทีในการจับกลุ่มกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกันในครั้งนี้ก็คือฝ่ายปกครองนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
นำโดยนายศิรพบนิยมเดชหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนห้า
ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่ามีร้านคาราโอเกะในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
มีพฤติการลักลอบค้าประเวณีเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์
ให้เข้ามาตรวจสอบและจับกลุ่มนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ค่ะไปหาข่าวแล้วก็หาข้อมูลพื้นที่สองวัน
จนทราบแน่ชัดได้ข้อมูลแน่ชัดว่าร้านที่ถูกร้องเรียน
มีพฤติกรรมดังกล่าวจริงจึงวางแผนเข้าไปจับกลุ่ม
แผนอย่างแรกก็คือต้องนำธนบัตรที่เจ้าหน้าที่จะเอาไปซื้อบริการ
ล่อซื้อบริการเนี่ยนะคะถ่ายเอกสารลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
จากนั้นก็ได้ปลอมตัวเป็นแขกเข้าไปใช้บริการในร้าน
แล้วก็ติดต่อขอซื้อบริการทางเพศจากเด็กขายบริการที่แฝงตัวทำงาน
เป็นพนักงานเสิร์ฟค่าตัวคนละ สามพัน บาท
ก่อนที่เด็กเนี่ยจะไปรับเด็กก่อนขออภัยนะคะ
ก่อนที่ผู้ที่ซื้อบริการทางเพศจะรับเด็กไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้กันแล้วก็ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ด้านนอกเข้ามาจับกลุ่มไว้ได้
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าเด็กทั้งหมดเป็นคนไทยนะคะอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งคน
ซึ่งก็รับว่าทำมาแล้ว หก ครั้ง สิบห้า ปี หนึ่ง คน และ สิบสี่ ปีอีก หนึ่ง คนค่ะ
ซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งอีกด้วย
แล้วก็อ้างว่าทำเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับเด็กที่อายุ สิบสี่ ปี
ส่วนเรื่องของรายได้ส่วนแบ่งเด็กที่ออกไปรับงานกับแขกจะได้ส่วนแบ่งไม่เท่ากัน
บางคนได้ หนึ่งพัน บาท บางคนได้ สองพัน บาทแตกต่างกันไป
หลังจากช่วยเหลือเด็กได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเด็กทั้งสามคนไปพักไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
ส่วนเจ้าของร้านคาราโอเกะดังกล่าวก็ให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นใดกับการค้าประเวณีของเด็กในร้าน
และจะได้ขยายผลสอบสวนตามขั้นตอนต่อไปค่ะ